ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคาย
เขตสองจากพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้ที่ฉันขอร่วมอภิปรายนโยบายของรัฐบาล
ที่แถลงโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
นโยบายด้านความปลอดภัยในประเด็นเรื่องยาเสพติดค่ะ
ปัญหายาเสพติดนะคะสร้างความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสสิ้นหวัง
ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย
และดิฉันก็มั่นใจค่ะว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนั้น
คงมีความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างกัน
สถานการณ์ของยาเสพติดทั่วโลกนะคะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ
จากข้อมูลของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติค่ะ
ให้ตัวเลขไว้สำรวจตัวเลขไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า
มีประชากรจากทั่วโลกค่ะมากถึง สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านคนที่ใช้สารเสพติด
ส่วนใหญ่เป็นเพศชายค่ะ มีอายุช่วงระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี
ซึ่งตัวเลขนี้นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
มีผู้ใช้สารเสพติดเพิ่มสูงขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สถานการณ์ในระดับภูมิภาคบ้าง ภูมิภาคของเราก็คือ
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกค่ะ
จากตัวเลขสำรวจตัวเลขจากสำนักงานเดียวกัน
ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ภูมิภาคของเราสามารถจับกุมยาบ้าได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านเม็ด
ซึ่งเป็นการจับกลุ่มยาบ้าที่มากที่สุดของภูมิภาคเรา
และเมื่อเปรียบเทียบเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เป็นการจับกุมยาบ้าที่เพิ่มสูงขึ้นถึง เจ็ด เท่าด้วยกันค่ะ
ส่วนยาไอซ์นั้นสามารถจับกุมได้มากถึง เจ็ดสิบเก้า ตัน และเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ก็เป็นสถิติที่สามารถจับได้สูงถึง แปด เท่าค่ะ
มาดูสถานการณ์ของประเทศไทยเราบ้าง ภูมิภาคของเรานั้นมีทั้งหมด สิบสาม ประเทศ
ท่านประธานทราบไหมคะว่าตัวเลขที่สำรวจได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
ประเทศไทยของเราสามารถจับกลุ่มยาบ้าได้มากถึงห้าร้อยกว่าล้านเม็ด
สามารถจับกุมยาไอซ์ได้มากถึง สองหมื่นสองพัน กิโลกรัม ยาเสพติดสองชนิดนี้ค่ะ
เมื่อรวมกันแล้วประเทศไทยของเราสามารถจับกุมยาเสพติดได้มากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ดิฉันจึงไม่แปลกใจค่ะว่าทำไม เอาเบื้องต้นเอาสไลด์ลงก่อนนะคะดิฉันจึงไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายถึงมีความทุกข์ใจสิ้นหวัง
เพราะตอนนี้ปัญหายาเสพติดนั้นได้เข้าไปถึงในระดับของครอบครัวระดับชุมชน
มีนักการเมืองท่านหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่า
ตอนนี้สังคมไทยของเรามาถึงจุดฆ่ากันตายทำลายกันเองแล้วค่ะ
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศหากติดตามข่าวสาร
คงจะได้ยินตามสื่อต่างๆว่า
ยิงดับหลานคลั่งยา หนุ่มเมายาอาละวาดไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน
ลูกทรพีคลั่งยาซ้อมพ่อสาหัสบ้าง
ลูกเมายาคลุ้มคลั่งถือมีดขู่ฆ่าแม่ตัวเอง
หนุ่มเมายาเอามีดขวานไล่ฟันเด็กอายุสิบสองปีค่ะ
ตอกย้ำของการบริหารจัดการล้มเหลว
ของเรื่องยาเสพติดทั้งระบบ
ตลอดสิบปีที่ผ่านมาด้วยเหตุกาดยิงหนองบัวลำพู
เหตุการณ์นี้ค่ะอับอายประจานความล้มเหลวของประเทศไทย
ของการขาดความจริงจังและจริงใจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดไปทั่วโลก
มีผู้เสียชีวิตมากถึง สามสิบเจ็ด คน บาดเจ็บ สิบ คนค่ะ
ดิฉันได้อ่านงานวิจัยของจิตแพทย์ท่านหนึ่งได้เล่าถึงเหตุการณ์นี้ว่า
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นชายคนหนึ่งติดยาเสพติดตั้งแต่ระดับมัธยม
และมาเป็นตำรวจ ช่วงที่เป็นตำรวจนั้นทั้งขายยาบ้า ทั้งเสพยาบ้า ถูกจับได้ค่ะ
ถูกไล่ออกจากราชการ และในวันที่จะต้องขึ้นศาลค่ะ ศาลมีความเสี่ยงสูงมาก
ที่จะตัดสินให้ชายผู้นี้นะคะติดคุกนะคะชายผู้นี้ค่ะพักศาลพักเที่ยง
เกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ ถืออาวุธไปสองชนิด หนึ่งมีด สองปืน
ตัดสินใจเดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.อุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู
เมื่อไปถึงแล้วค่ะใช้อาวุธปืนยิงไล่ศพเด็กนะคะซึ่งนอนทานอาหารทานเพิ่งทานอาหารกลางวันเสร็จ
นอนพักกลางวันอยู่นะคะฆ่าตายทุกศพค่ะศพไหนดิ้นใต้ผ้าห่มใช้มีดฟันฟันฟันทุกศพตายคาที่นะคะ
ครูพี่เลี้ยงค่ะวิ่งมาจะช่วยเหลือเด็กนะคะถูกลูกปืนนัดเดียวยิงแสกหน้าตายคาที่ทุกศพบางศพตายทั้งกลมค่ะ
หลังจากนั้นคลุ้มคลั่งขับรถยนต์ตัวเองกลับบ้านพักค่ะ ระหว่างทางมีจักรยานยนต์ขับสวนทางมาฆ่าตายเพิ่มอีกสองศพ
เมื่อถึงบ้านตัวเองแล้วค่ะเผารถยนต์ตัวเองฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าตัวเองตายตาม
ตแพทย์ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า
ชายผู้นี้เป็นผู้ป่วยจิตเวท
ที่เกิดจากการใช้สารเสพติด
อาการของเขานั้นจะไม่โทษตัวเอง
อาการของเขาจะโทษพ่อโทษแม่โทษลูกโทษเมีย
โทษคนรอบข้างว่าทำให้เขาเป็นแบบนี้
ทำให้เขานั้นติดยาบ้าบ้าง
ทำให้เขาถูกไล่ออกจากราชการบ้าง
และกำลังจะทำให้เขาติดคุก
จึงเป็นสาเหตุให้เขาคลุ้มคลั่ง
ฆ่าผู้คนได้มากมายขนาดนี้
ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นการตอกย้ำว่า
ประเทศไทยของเราล้มเหลวในการป้องกัน
ในการไม่ให้มีการค้าขายยาเสพติด
ล้มเหลวในการปราบปรามในการจับกลุ่มยาเสพติด
และล้มเหลวในการบำบัด
ก็คือเอาผู้ป่วยเข้ารับการรักษายาเสพติดค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ได้แถลงในรัฐสภาของเราในหน้าสิบเอ็ดนะคะ
ซึ่งเป็นนโยบายเกี่ยวกับด้านยาเสพติด
และพูดได้ครอบคลุมค่ะ
ขอสไลด์แผ่นสุดท้ายด้วยค่ะ

ในด้านของการป้องกันใช้หลักการและหลักคิดว่า
เจรจาทางการทูตกับประเทศตามแนวชายแดน
และในเรื่องของการปราบปรามใช้หลักการว่า
มาตรฐานทางกฎหมายบังคับใช้ผู้ผลิตและผู้ค้า

ในประเด็นนี้ค่ะดิฉันขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ขอให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างกระชับเด็ดขาด
เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้กระทำผิดค่ะ
และในด้านสุดท้ายก็คือการด้านบำบัด
ยึดหลักการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย
ผู้ป่วยจะต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์
จนสามารถออกมาประกอบอาชีพ
และไม่กลับเข้าไปอยู่ในวงจรของยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่ผ่านมามีอดีตผู้นำประเทศของเรา
สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างกระชับเด็ดขาด
เป็นไปตามกฎหมายเพียงแค่สามเดือนเท่านั้น
ซึ่งสร้างความมั่นใจและความไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชน
ดิฉันนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนค่ะ
ขอให้ท่านแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เพื่อสร้างความมั่นใจความไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง